ไม่แต่ต้องถามก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ไดกับพี่ไดกับจาเนี่ยคือ
สนิทกันมากี่ปีแล้วมาสนิทกันได้ยังไงครับ
เจอกันจากที่ว่าเอ่อตอนนั้นหนูดังคันหูอะไร

รายการชื่อว่าสุขายุหนได

แล้วพอมาถึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลย

พี่ออฟ แล้วเราก็เคยร้องแต่คันหูแบบอ้ายอะไรอย่างงี้ของเราเนาะ เออ

อ๋อ อะไร เอาเอาเอาดูพี่ พี่ออฟดู อ๋อเป็นแจ๊
ตอนนี้พี่ไดก็บอกว่าเออจะต้องร้องนะอะไรอย่างเงี้ย

เธออย่าไปพูดเดี๋ยวสองคนนี้เขาอยากได้ชุด เออพี่

แบบว่าเออนอนแล้วตกหมอนตกคออะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ไดอยู่ดีส่งมาถึงบ้านเลยจ้ะสา
สี่ใบ เขาเป็นอย่างนี้ใช่ เออแล้วเขาเป็นอย่างนี้ กับทุกคนนะ
พอจบรายการมันก็จบกันไปหมดหน้าที่แล้วอ่าอ่า

ก็พาไปทำ ก็พาไปรักษาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยกลายเป็นว่าพี่เขาดีมากๆอะไรเงี้ย
คือจริงๆเป็นคนชอบคุยกับคนน่ะแล้วเราเป็นคนชอบคนที่จริงใจ

ซึ่งณตอนแรกที่ทำรายการเขาเป็นเทปแรกนะ

แล้วพอคุยปุ๊บแล้วเหมือนไม่รู้ยังไงเหมือนกันมันคลิกอะ
แล้วก็จากนั้นเป็นต้นมาก็จริงๆไม่ค่อยได้เจอกันนะ
ก็จะส่ง message หากันตลอดเวลา อ่า

ทำให้ว่างมากค่ะ
ปกติไลน์หากันเนี่ยไม่เคยได้เจอกันเลย
แม้แต่ ครั้งเดียวเกือบสิบปีอะ อ่า

ในเมลบางทีแบบส่งเป็นงานมาภาษาอังกฤษยาวมาก
อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางที ก็ส่งให้หาพี่ไดอะ แล้ว ทำไงอะ
ว่าพี่ไดแปลให้หน่อยว่านี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าตัวแพงนะยังไม่ได้ส่งโคเทชั่นไปเลย

พี่แปลว่าอะไรอะ เขาโอนตังมาหรือยัง
ไงเฟซบุ๊กจะโอนตังมาไงแล้วเอ๊ะมันโอนหรือยังวะส่งไปหาพี่ได

ไม่ชอบ ก็เลยบอกว่าจ๊ะจ๊ะเคยเป็นไหมเวลาเราไปงานอะไรอย่าง เงี้ยแล้ว เออ

เธอต้องหัดแบบ corporate smile อะ ไม่ว่าใครจะอะไรยังไงกับเรา อืมอืม

อันไหน ลอง แต่ตาตาหนูอาฆาตมาก

แล้วโดยเฉพาะคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนเปิดโลก
โดยเฉพาะเรื่องการกินเหรอคะพี่ได
ก็อยากให้เขาได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่าง
เพราะว่าน้องเขาจะเป็นคนที่เหมือนกลัวโรงแรม

ว่าปกติอย่าง หญิงออฟเกรซ อืม
จะเจอในอีเวนต์งานโรงแรม

งานวัดไงงาน วัด งานตลาดงาน อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ต่างจังหวัด เออ อืม งานoutdoor สารกลางจังหวัดงานเทศบาลงานอะไรอย่างเงี้ยงานจังหวัดอ่างาน จังหวัดแล้วพอเขาต้องเป็นเล่นในโรงแรม
เขารู้สึกเกรงอะเธอ เล่าสิที่เธอเจอผู้บริหารอะ อืม คือไม่บางทีแบบว่างงานผู้บริหาร พี่กระจายป่ะอืม
เวลาเราขึ้นไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไปร้องอะไรอย่างเงี้ย
สมมติอยู่งานวัดขึ้นไปบนเวทีปุ๊บ

บางทีแบบเต้นเลยเพลงวิ่ง

แล้วเวลาขำเขาจะอย่างงี้ อย่างเงี้ย

แต่ เรารู้สึกว่าที่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ของเรา เขา ไม่ผิด
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าถ้างานวัดเนี่ย
รับเลย แต่งานผู้บริหารขอดูก่อนว่าเออ

จนบางทีแบบ organize รำคาญคือไม่เอามึงแล้วอะไรเงี้ย

แต่พอไปจุดตรงนั้นที่พื้นที่ไม่ใช่ที่เรา

สนุกแต่ละแบบแต่ละที่วิธีการ entertain
ลูกค้าแต่ละแต่ละ ที่มันก็ไม่เหมือน กัน คือ เหมือน เหมือนเป็นใช่

เขาอะเขาอยู่ในที่ของเขาแบบนี้
พอเอาเขาไปอยู่ในโรงแรมอะเขาจะ ไม่ชิน อ่าฮะ

เราก็เลยว่าไปเดี๋ยวฉันพาเธอไปเอง
ก็พาเขาไปกินข้าวที่โรงแรม

เธอเชิดหน้าเชิดสิบได้เลยเพราะว่า เธออยาก อืม

คนจะจับได้แล้วดูออก ก็เลยจูงมือน้องถูกต้องครับ
เข้าไปแล้วบอกว่าเต็มที่วันนั้นก็เป็นบุฟเฟ่
โรงแรมหรูเลยมีทุกอย่างค่ะมีฟัวกรามี
Lamp rack มีทุกสิ่งทุกอย่าง จากีให้เขาได้ลอง
ปุ๊บเขาก็ออกมา เลยอะ แล้วเขาน่ารักมากนะเขาไปในโรงแรมเนี่ย อ้วกเลยเพราะหนูกินไม่ได้จริงๆไง
คือด้วยความที่เขาอาจจะไม่เคย ใช่ไหมเขาไม่คุ้น ครับ
เป็นคนฝรั่งเศส มาทัก Hello bonjour ça va?ครับ
พอเสร็จปุ๊บก็มีเชฟอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยมา

นิดนึงเออพี่เป็นไง เออแล้วมาทำงานโรงแรมทำไมอะพี่ เออ
จริงแล้วหนูก็ถามเขาแล้ววันนั้นเป็นวันสุดท้ายเนอะที่เขาจะทำงาน ที่นั่น เออ
เจอจ๊ะปุ๊บไปเลยลาออก
ใช่ พูด เล่น ทวนไง ไป สิงคโปร์
ไม่แต่ว่าปัจจุบันนี้คือแบบเราเราก็เริ่มกินได้ไหม
ไม่ได้ก็เพิ่งไปกันมานี่ไงพี่
คือเขาถามว่าอาหารใหม่ๆอะเขาไม่คุ้นลิ้น

เคยพาพี่ไดไปทานอะไรที่เราชอบไหมคะ?
ไม่เคยพาแบบอะไปร้านก็เคยพาไป

แล้วพี่ไดแบบโอ้ Amazing มาก
พูดนู่นนี่นั่นหนูโอ๊ยตายแล้วอะไรเงี้ย

ก็คือ พอหลังจากรายการนั้นน่ะ เล่น

เผื่อเราจะแบบรับงานคู่อะไร อย่างเงี้ยเออ

จนช่วงนั้นน่ะ บ้านหนู หมุนนะ ไม่ได้นอน นี่แล้วหนูก็เออแล้วเราเป็นคนสายมูเนาะ เราก็บอกหุ้ยสงสัยปีมะ แม่แล้วเกิดปีมะแม่ไงเราก็รู้สึกว่า ชงคิด ถูกแล้วที่ใส่ชุด นอนน้อยนอน น้อย นอน น้อย เออ โดน ของ ชงชง

เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ไม่ได้ จ๊ะเธอห้ามเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลช่วงนี้จะต้องมีเชื้อ เออจะเข้าโรงพยาบาล
โรคอะไรเยอะ แยะ เธอห้ามเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวฉันขับอ่า อ่า อ่าเออ
รถไปหาเธอเอง อย่าเข้าโรงพยาบาลนะ ห้าม จริง ๆอุ้ยสี่วัน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แทนที่ว่าเออกูจะได้พัก
พี่สาวจ๊ะด้วย ถามสิถามสิว่าแล้วทำไมอยู่นานขนาดนั้น เออ

คือเราอะเราอะเข้าวงการมาเพิ่งเข้าเนอะพี่เนาะ
แล้วเราก็อยากรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้จริงไหมคนนี้เป็นอย่างนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาอยู่มานาน เราก็อยากรู้เราก็ถามเขาเว้ย
แล้วเขาอะกลายเป็นว่าเขาถามกลับเราเขาจะจริงเหรอเฮ้ยแล้วไงต่อสรุปเขา ถามเราอะไร เอาเขาถาม
พี่เจ้าจริงเหรอเฮ้ยแล้วไงต่อ
เขาจะมีหลักฐานเขาจะเปิด ไลน์ มี insert มี insert ภาพตลอด มีหลักฐานนะอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นี้หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกสนุกมากเหมือนดูรายการทีวีอะเฮ้ยเลิศ อะ
เหมือน ไม่ต้องดู Netflix ไม่ต้องดู YouTube
อยู่กับพี่เป๊กกับจ๊ะคือรู้ ทุกเรื่องใน วงการบันเทิง ค่ะ ใช่ รู้ทุกอย่างแปลก รู้โลกรู้นะคะ เยี่ยมนะ จัดจานยานวิภ